ผม
ร้อยตำรวจเอกโดนพันตำรวจโทกลั่นแกล้ง
ยืมมือรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรี
ท่านได้มีคำสั่งนะครับวันนี้ปลดผมออกจากราชการ
ซึ่งเป็นคำสั่งที่ มิชอบนะครับเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ก็เนื่องจากว่ากระบวนการยุติธรรมในทางกฎหมายของผมนะครับ มันสิ้นสุด มันตายสนิท
ผมร้องไปทุกที่นะครับร้องไปที่กตลกตลยก ร้องไปที่กองวินัยผบตรถึงท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
เรื่องก็ยังเงียบในเมื่อกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายของผมเนี่ยมันใช้ไม่ได้
วันนี้ ออกคำสั่งมา ปลดผมออกจากราชการ
นี่คือตำรวจคนหนึ่งนะครับที่โดน แล้วประชาชนล่ะครับ อย่างท่านล่ะครับ จะอยู่ยังไง
ป่านนี้แล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยอะค่ะ

มันก็เกี่ยวกับคนมีสี
แล้วก็ผู้มีอิทธิพลในท้องที่

ทั้งนั้นเลยนะครับ มันล่าช้าเกินไปป่านนี้แล้วยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ ว่า มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้ที่เราจะคุยกัน
จริงควรจะควรจะคุยก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทางทีมงานตกใจเหมือนกัน

เป็นคลิปที่เราใช้เปิดหัวรายการรอบก่อน

แล้วตอนนั้นเราก็อธิบายกันอย่างตรงไปตรงมา
ว่าท่านเองก็มีคดีมีการพิพากษาก็เป็นที่มา
เรื่องของวินัยต่างแต่ท่านก็มาร้องเรื่องของวินัย
คือถ้าย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่าความความบู้เนี่ย
มีอยู่ตลอดเส้นทางของผู้กองวัชลินนะคะ

แล้วก็เหตุการณ์มาเกิดขึ้นกลางเดือนมีนาคมหน้าบ้าน
ในเวลาที่ก็ฟ้าแจ้งสว่างแดดแรงแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งถึงตอนนี้
จริงเราได้ยินข่าวเป็นระยะระยะที่ทางครอบครัวก็
มีทั้งความกังวลความเศร้าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดรอบนี้ขึ้นมากรุงเทพก็เลยขอสัมภาษณ์เลย
เพราะว่าทิ้งช่วงจากวันที่เกิดเหตุไปพอสมควรนะคะ
คือการทวงถามของครอบครัววันนี้ที่มาเนี่ย
ไปกองปราบใจอยากย้ายคดีมาให้กองปราบทำ
เพราะต้องยอมรับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับตัวของผู้ตาย
ก็มีตำรวจในพื้นที่บางส่วนด้วยนะคะ
แล้วก็สองที่ไปคือไป ดี เอส ไอ

เพราะว่าจริงแล้วโจทย์ของผู้กองวัชลินเองก็มากนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันมีสามท่าน
ท่านแรกเป็นพี่สาวนะคะคุณตรีสุคลคงระวะ
ท่านที่สองเป็นพี่ชายคุณสุชาติคงระวะนะคะ
นามสกุลไม่เหมือนกันเพราะว่าทางผู้กองวัชรินใช้อีกนามสกุลหนึ่งนะคะ
และอีกหนึ่งท่านค่ะก็คือคนสุดท้ายที่อยู่กันเลยกับผู้ตายนะคะ

จริงแล้วเราก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เห็นข่าว
คือรู้ล่ะว่าท่านเสี่ยงแน่
ถ้าตัดสินใจออกมาทำงานลักษณะแบบนี้เรียกร้องแบบนี้คือเสี่ยงแน่

แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ครอบครัวมากรุงเทพครั้งนี้ครั้งแรก

คือถ้าที่ฉันสรุปผิดรีบบอกเดี๋ยวเข้าใจกันผิดนะคะ
คือรู้สึกคดีไม่คืบหน้า
และอาจจะมีเรื่องกังวลว่าจะตรงไปตรงมาไหม
เพราะว่า คู่ขัดแย้งหรือโจทย์ของกองวัชรินเองเนี่ยก็

นี่คือความกังวลทั้งหมดนะคะ
วันนี้ถามทนายก่อนแล้วกันน่าจะพูดคล่องปากกว่าเรื่องของกฎมงกฎหมายนะคะ
คือวันนี้มาร้องกองปราบเพื่ออยากให้ย้ายคดีให้กองปราบทำ
ใช่ครับเป็นความประสงค์ของทางญาติเลยครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
ทางญาติก็กังวลแล้วทางญาติก็รู้สึกว่ามันน่าจะใช่แล้ว
น่าจะใช่เกี่ยวกับคนมีสีในพื้นที่แน่
พูดแค่ที่สบายใจได้นะคะหรือบางอย่างถ้าเรียนถาม
แล้วรู้สึกว่าตอบแล้วอันตรายหรืออาจจะเข้าใจกันผิด
ไม่ตอบได้ไม่มีปัญหานะคะเชิญต่อค่ะ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็ประกาศกับสื่อมวลชน
อาจจะไม่ไม่ไม่เผยแพร่มากนะก็ตั้งใจไว้ว่า
จริงคิดไว้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุตอนแรกเลยเหรอคะ
ครับหลังจากนั้นก็ประมาณสักวันสองวันนี้แหละครับ
คือญาติเนี่ยทราบมาตลอดนะครับว่าว่าผู้กองวัชรินเนี่ยมีเรื่องกับคู่กรณี
แบบไหนหรือกลุ่มไหนทราบมาตลอด
คนในครอบครัวทราบทุกเรื่อง ที่ผู้กองเอง ไปขัดแย้งไปขวางทาง
ไปเอาผิดแบบคือคือรู้คิดว่ารู้ทุกเรื่องไหมคะ
ทางครอบครัวพี่ชายหรือพี่สาวก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ไม่ทุกเรื่องนะครับไม่ทุกเรื่อง
ส่วนใหญ่แล้วเวลาผู้กองมีเรื่องราวอะไรแบบนี้
มาเล่ามาระบายมา มาบอกใครในบ้านเป็นหลักคะ
ส่วนมากก็จะพูดแบบ คือไม่ไม่ไม่เจาะจงนะครับ

ก็เป็นบางคนบางคนครับบางคนบางคนคืออย่างแรกก็คือเขาไม่อยากให้พ่อเนี่ยทราบนะครับ
เพราะกลัวว่าแล้วก็แม่ด้วยช่วงนั้นช่วงที่แม่ยังไม่เสียครับ
คือไม่อยากให้ครอบครัวไม่สบายใจนะครับ
ก็จะเก็บไว้ ครับแต่ ค่ะ

เรื่องต่างเนี่ย คดีต่างที่ทราบเนี่ย
ก็คือเป็นเรื่องที่คู่กรณีเนี่ยเกี่ยวกับ
เป็น ตำรวจหรือผู้มีสีนะครับเป็นส่วนใหญ่เลย ที่ทราบกัน

อาจจะใช้คำว่าค่ะกำลังจะบอกว่าคือทุกเรื่องเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
คือถ้าไล่ทีละคดีเนี่ยคืออาจจะไม่โดยตรงแต่ว่าเกี่ยวพันแน่ใช่ไหมคะ

แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ มีมีสัญญาณอะไรบอกเหตุไหมคะ
ว่าชีวิตตกอยู่ในอันตรายแน่แล้วในช่วงนี้
คือเขาได้ทราบล่วงหน้านะครับ ว่ามีคนปองร้าย เขาก็
พูดเลยเหรอคะเล่าให้ฟังเลยเหรอคะ
ก็คือจะพูดเปลยครับ แล้วก็ มันมีเหตุบางอย่างที่ว่าบอกว่า
คุณสุชาติบางเรื่องถ้าลงในรายละเอียดแล้วมีผลต่อคดี

ว่าอย่างเช่นเขาเตรียมทำพินัยกรรมไว้
อย่างเรื่องทำพินัยกรรมเนี่ยทำไว้อันนี้เป็นข่าว
ใช่ รู้แล้ว แล้วก็การเดินทางอะไรต่างเนี่ย การ ระวังตัวนะครับ แสดงว่ารู้แล้ว
แล้วก็เขาถูกติดตามนะครับถูกติดตามด้วย
ตอนเรื่องถูกติดตามค่ะอย่างพี่สาวคุณตรีสุคนทราบเรื่องว่า ผู้กองโดนติดตามไหมคะครับ

เอาอย่างนี้ก่อนนะคะเรื่องที่เป็นเรื่องล่าสุด
ก่อนจะถึงวันที่เสียชีวิตตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เรื่องล่าสุดที่เข้าใจ ได้ได้เช็คกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร

ตรงกันไหมคะ ไม่ต้องบอกก็ได้นะ แต่เรื่องตรงกันไหม คือ
ครับคือคือเราไม่สามารถที่จะฟันทงได้ว่าเป็นคดีที่หนึ่ง
นะครับเราไม่สามารถที่จะฟันทงได้
แต่ว่าเรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวกับคนมีสีทั้งนั้นนะครับ
แสดงว่าถ้าถามถ้าถามนะอย่างสมมุติถ้าสมมุติตำรวจสอบบอกว่า
คิดว่าเรื่องนี้เกิดจากเหตุคดีไหน

พูดไม่ได้คือไม่สามารถบอกได้ ว่าว่ามาจากคดีไหน ไม่สามารถ
เพราะคือมันก็ประเดประดังหลายคดีใช่ไหมคะ

รู้สึกว่าเขาจะบอกคุณจอมฝัน
ไม่แน่ใจว่ามีอีกหลายเรื่องที่ผัวพันหรือเปล่า
ก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นเยอะค่ะ ค่ะ

หลังจากที่มาพบคุณจอมขวัญแล้วค่ะ
แต่ก็มีเรื่องหลักอยู่เรื่องเดียวตอนนั้น
วันที่ผู้กองวัชรินมาที่รายการถามตรง
ทั้งคุณตรีสุคลและคุณสุชาติได้ชม

คือกำลังจะบอกว่าน้ำหนักของเรื่องราวเนี่ย
ไปอยู่ที่คดีนั้นเป็นหลักเหรอคะไม่ไม่ไม่

ไม่แน่ใจ ฟันธงไม่ได้ ถามใหม่ คือ ไม่แน่ใจ ฟันธงไม่ได้
ตอนที่ผู้กองวัชลินเนี่ยเริ่มเล่าให้ฟังว่าเขาโดนตามเนี่ย

หรือไม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า

หน้าว่าประมาณใช่เป็นผู้กองอยู่ในรถไหม ค่ะ
แล้วก็ขับรถกระบาดติดตาม

คือคนที่มาตามมามาทำแบบนี้เนี่ยนะคะ

ก็เป็นคนแต่แกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร

แกก็มีการบันทึกถ่ายวีดีโอแกไว้บ้าง

มีไปหาลูกไปหาภรรยามีไปหา พี่ชาย พี่สาวไม่มีคนรอบตัวไม่มี มีมาที่บ้านไหมมีส่งอะไรมาที่บ้านมาฝากคนข้างบ้านมาดูลาดเรา ที่บ้านไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีครับ ดูดูลาดเรา
มีครับ ล่าสุดเนี่ยครับที่ไปจอดรถซุ่มรออยู่ มีกล้องมีอะไร ใช่ครับ เขาบอกว่าตามอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ที่ที่ติดตามอยู่เนี่ย ดูแลเรานี่มี ก่อนเกิดเหตุกี่วันคะ ซึ่งทางทนายความค่ะคุณชัชวาลทราบเรื่องนี้

เขาก็เมื่อมีอะไรเล่าให้ญาติฟัง
ก็จะเล่าให้กับทางผมฟังเหมือนกันว่า

ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยถูกติดตามค่อนข้างจะหนักมาก

ค่อนข้างจะหนักมากนะครับ

ผมคิดว่ามาจากเรื่องที่ผมไปทำ

คิดว่ามันน่าจะหลังจากที่หนักขึ้น

ที่มันผู้กองวัชลินอะ
ค่อนข้างจะเหมือนกับว่าเต็มตัวและคดีต่าง
มันผัวพันกันเยอะมาก นะครับ
คือทางผู้กองวัชรินเอง

จับน้ำเสียงจับอาการท่าทาง
กังวลกังวลไม่มากครับกังวล

ถูกติดตามเขาก็มีการไลฟ์สดถ้าคุณจอมขวัญไปรีเพย์ดูนะครับที่เขาไลฟ์สดในใน เฟซบุ๊ก ของเขาเขาจะมีการท้าทายเลยท้าทายว่าท้ายิง มาเลย แบบว่าข้าไม่กลัวเองอะไรเงี้ย
โดยที่เจ้าตัวรู้ไหมคะว่าคนที่ตัวเองพูดด้วยเนี่ยมาจากเรื่องไหน
คิดว่าทราบนะครับคิดว่าทราบว่าเป็นคนกลุ่มไหนนะครับ
ก็คือกลุ่มกลุ่มคนมีสีนี่แหละ
พูดง่ายพูดง่ายกลุ่มคนมีสีนี่แหละ
ที่เขาน่าจะรู้จักด้วยนะครับ
ดิฉันจะถามแค่มีหรือไม่มีรายละเอียดไม่ต้องลงนะคะ
คือเอาจริงจนถึงณวันนี้ในฐานะที่เป็นทนายความด้วย

คือถ้าจะถามให้แคบลงมา
ผู้กองวัชลินเคยบอกเลยไหมคะว่าผมสงสัยว่าใครตามผมอยู่
ไม่เจาะไม่เจาะครับไม่เจาะ
แต่มีอยู่มีอยู่แคบแค่นั้นว่าในกลุ่มไหน
ก็คือกลุ่มเดิมที่ผัวพันเกี่ยวกับเหตุการณ์
ที่ทำให้เขาต้องมาเลือกเส้นทางนี้

คาดว่าคนลงมือเป็นแค่มือปืนรับจ้างมา
หรือว่าเป็นคนในวงการมีสีคะ

อันนี้พูดถึงคนลงมือนะเอาจริงนะจริงก็คือผมเราเชื่อว่า

เป็นมืออาชีพที่ถูกวงการด้วยคนมีสี
และมีอิทธิพลทางด้านการเงินพอสมควร
คือที่ถามแบบนี้ไม่ได้เกินกว่าที่ขอบเขตของข่าวรายงานอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าแค่ถามยืนยันว่าตกลงลักษณะข่าวที่ออกมา

ทราบข้อมูลไหมที่ทนายความทราบหรือเปล่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าตามข่าวคือทำพินัยกรรมไว้
พูดกับคนที่บ้านปรึกษาทนายความคุยกับเพื่อนฝูง
คำถามคือว่าถ้ารู้ขนาดนี้แล้ว
และดิฉันเชื่อว่าตำรวจสอบแล้วเรียบร้อย
และสิ่งที่จะพูดกับตำรวจต้องละเอียดกว่าดิฉันมาก

คำถามคือว่าอะไรที่คืบหน้าบ้าง

จากชุดทำงานของตำรวจในการคลี่คลายคดีนี้นะคะสักครู่ค่ะ

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนมีนาคม
แล้วก็ทางครอบครัวก็เพิ่งจะขึ้นมาวันนี้แหละ

คืออันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็นอยู่แล้วในหลายคดี
ถ้ารู้สึกว่าไม่คืบหน้านะคะ

หรืออาจจะมีอะไรที่เขาเริ่มไม่แน่ใจไม่ไว้ใจหรือว่าคาใจ

ซึ่งท่านอยู่ส่วนกลางนะคะก็จะเป็นกองปราบเป็นคนรับเรื่องจะเป็นส่วนใหญ่
ซึ่งวันนี้สามารถพูดได้เลยไหมคะว่ากองปราบรับหรือกองปราบดูก่อนหรือยังไงคะ
วันนี้กองปราบ เรารับเรื่องนะครับ
เป็นการรับเรื่อง และมีการสอบปากคำ อ่า ค่ะ
เพื่อประกอบกับการพิจารณาที่จะรับไว้เป็นโอนคดี
โอนคดีจากส่วนของภูมิภาคเข้ามาเป็นกองปราบรับร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าถามว่ายังไม่มีการรับอนุมัติ
คือแค่รับเรื่องเฉยคือในเมื่อเอาเรื่องมายื่นก็รับไว้
ภายในสามสิบวันก็จะต้องมาติดตามเรื่องอีกทีว่ารับไหมนะครับ
ซึ่งได้ได้คุยกันนานไหมคะกับทางกองปราบ

ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ

ว่าเรื่องมีความ สลับซับซ้อนหรือบางอย่างอาจจะมีความชัดเจน

คิดว่าท่านทราบนะคะ

ผู้กองวัชลินผู้กองวัชลินมีเรื่องใครกับใครยังไงบ้าง
ทราบขนาดนี้เลยไหมคะคือแบบอย่างรวดเร็ว

เพราะว่าวันนี้ที่ไปยื่นเรื่อง
เขาก็บอกว่าโอเครับเรื่องไว้ก่อนนะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าท่านผู้ใหญ่จะสั่งการมาว่ายังไงนะครับ

ก็คือเราอยากได้คำตอบอะครับ
เพราะว่านี่เกือบเดือนแล้วนะครับ

ดิฉันเห็นว่าญาติก็ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันว่า
ท่านรองศรีวราบอกว่าทราบแล้ว
ว่าเป็นคนกลุ่มไหนอย่างไร

คือตกลงอันนี้ข้อมูลทราบจากข่าว
หรือว่าทางครอบครัวและทีมทนายความทราบอยู่แล้ว
ทราบจากข่าวครับจากท่านศรีวรา
แล้วพอมีข่าวท่านศรีวราให้ข่าวแบบนี้แล้ว

หรือว่ามีใครโทรมาอีกรอบไหมคะ
ติดต่อมาอีกรอบไหมคะว่าเรื่องมันไปถึงนี่แล้วนะพี่
ไม่มี ไม่มีครับ คดีเป็นอย่างนี้แล้วนะ
ก็มีถามว่าจริงหรือเปล่า

ตกลงข่าวที่ท่านศรีเวลาออกข่าวนั้นจริงหรือเปล่า
เอาแล้วเราได้ไปถามสพไปถามจังหวัด ภาคอะไรไหมคะ ครับ
ว่าอันนี้มีข่าวมาแล้วถึงไหนแล้วครับอย่างนี้ค่ะ

ยังไม่มีการยืนยันว่าข่าวที่ออกมานั้นจริงหรือเปล่า
แล้วรองศรีวราจะพูดจากไหนได้คะ
ท่านใหญ่มากนะเวลาท่านพูดก็แปลว่าต้องมีข้อมูลสิใช่ไหมคะ แต่ทราบ
แต่ทราบเบื้องต้นในในวันรู้สึกจะวันที่สองหรือสามเนี่ย
ท่านศรีเวลานะครับได้สั่งการให้ให้ท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ท่านรณสินผู้สาระนะครับเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุเลย ใช่ครับ
โดยตรงเลยนะครับโดยตรงเลยนะครับทราบเพียงแค่นั้น

คือว่าจัดรายการเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือในส่วนของ
คือลักษณะของคดีจะเป็นการขอโยกมาทำโดยส่วนกลางคือกองปราบ

ไม่ว่าจะเป็นทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านะคะ
หรือว่าจะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาก็แล้วแต่

ท่านบอกว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างสืบสวนนะคะ
แล้วก็ท่านไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากก่อนจะวางโทรศัพท์ไป
แล้วก็ในส่วนของผู้บัญชาการภาคเองนะคะ
ก็บอกว่าทางภาคเก้าเองก็ทำงานคดีนี้อยู่นะคะ
แล้วก็ ในส่วนของคดีก็มีความคืบหน้าตามลำดับขั้นของคดี

แล้วก็ทั้งสองท่านก็ไม่ได้จะให้สัมภาษณ์ในรายการวันนี้นะคะ
คำถามคือตอนนี้ถ้าตามข่าวเนี่ย
มีทั้งหมดสี่ชุดนะคะที่ทำคดีนี้อยู่ร่วมกัน

ของสพพื้นที่ของจังหวัดสงขลา
ของภาคเก้าและส่วนหนึ่งของกองปราบ ครับ
คือคือแปลว่ากองปราบก็ลงไปช่วยทำอยู่แล้ว

ตั้งแต่แรกวันนี้ที่ได้รับการยืนยันจากทางกองปราบนะครับ
ก็ได้บอกว่า ตั้งแต่มีคดีนี้เกิดขึ้นกองปราบก็เข้าไปเข้าไปแล้ว
เข้าลงพื้นที่แล้วเพื่อทำข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
แต่เราก็ไม่ทราบว่าข้อมูลเบื้องต้น มันคืออะไรบ้าง
อันนี้สี่ข้อนี้คือทราบตั้งแต่ที่ออกข่าวแล้วเหมือนกันครับ

ทราบจากข่าวแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แจ้ง
แต่ไม่ได้แจ้งให้ทางญาติทราบนะครับ
จริงเราต้องไปทวงถามไหมคะในแง่ของกฎหมายคือ
หรือตำรวจจะแจ้งเราเองหรือเราไปทวงถาม
เราก็ต้องไปทวงถามด้วยแล้วก็ตำรวจโดยปกติแล้วคดีอุกชะกันขนาดนี้ก็ต้องมีการ แจ้งความคืบหน้าด้วย
แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นความลับมากน้อยแค่ไหนแค่นั้น
แต่เดี๋ยวถ้าจะเป็นความลับยังไงญาติญาติผู้ตาย

เข้าใจถูกไหมคะในคดี คือรับอย่างไรก็แล้วแต่คืบหน้าญาติผู้ตายต้องรู้ ใช่ไหมคะเอ่อถ้า ใช่ครับ
ถ้ากองปราบอยู่ในเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ทำอยู่แล้ว เอ๊ะจะมากองปราบทำไมอีกอะคะ
อาจจะอาจจะคือกองปราบไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงไงครับ

อะไรที่เรียกไม่คืบหน้าในพื้นที่คะ

ก็อัน หมายความว่า คือข้อมูลเนี่ยเราให้ไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถ กล้องที่บ้าน โทรศัพท์มือถือ iPad โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์
ทุกอย่าง เราให้ไปหมดแล้ว ข้อมูลเราให้ไปหมดแล้ว
ตอนที่ให้ให้ที่สพพื้นที่หรือให้จังหวัดหรือให้ ที่ร้อยเวรครับ

แล้วก็ภาพ รถคนร้ายก็เห็นนะครับ
แล้วก็ ส่วนที่ว่าภาพจะหายไปไหนตรงไหนอะไรเนี่ย เราก็ไม่ทราบครับ

หมายถึงว่าภาพจากกล้องวงจรปิดว่าจะหายไปช่วงไหน

แต่ว่าอุปกรณ์การสื่อสารของผู้กองวัชรินให้ไปหมดแล้ว
ข้อมูลที่จะได้จากฝั่งของผู้เสียหายให้หมดแล้ว
รวมถึงกล้องหน้ารถซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญมาก

แต่ที่ทางสุชาติบอกเมื่อสักครู่นี้คือเส้นทางของรถก่อเหตุใช่ไหมคะ
คือมันจะบอกได้ว่าใครเป็นใครลักษณะแบบไหน
อันนี้คือหมายถึงว่ากล้องแต่ละจุดแต่ละจุดตามทาง
อันนี้ไม่ทราบว่าตำรวจรวบรวมหรือเปล่าดิฉันแปลถูกไหม

ครับไม่ไม่แน่ใจครับ

เพราะว่ารู้สึกว่าภาพมันจะหายไปอะไรอย่างนี้ครับ
หายไปตรงจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างนี้

หมายถึงรถของผู้ร้ายหายไปเฉยโดยที่ว่าติดตามไม่ได้
พอถามต่อท่านก็บอกว่าไม่มีกล้อง ไม่มีกล้องแล้ว
ที่บอกว่าภาพภาพรถผู้ก่อเหตุหายไปเนี่ยหายไปจากไอ้หน่วยความจำของกล้องใช่ไหมคะ

เขาบอกมาค่ะท่านบอกมาทางตำรวจบอกมาตำรวจในพื้นที่บอก

เขาอาจจะพูดประมาณว่าเหมือนไม่มีกล้องวงจรปิดแล้ว
เข้าไปในสวนยางหายไปอะไรประมาณนั้นนะคะ

ประมาณนั้นนะคะจะพูดทำนองนั้นนะคะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวนะคะจริงอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ท่านอาจจะรวบรวมไว้แล้วเราไม่ได้บอกหรือเปล่า

อาจจะเป็นความลับก็ได้ครับ

คุณผู้ชมค่ะนอกจากทางกองปราบเองแล้วเนี่ยนะคะ
ณตอนนี้เนี่ยการทำงานยังเป็นของตำรวจในพื้นที่เป็นหลัก
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณตรีสุคลบอกคือกำลังจะบอกว่าคือ
กล้องวงจรปิดในจุดที่มันเคยมีมันยังมีอยู่

คือภาพที่ถ่ายไว้ก็ยังมีอยู่
แล้วภาพของผู้ที่ก่อเหตุ
ที่เกี่ยวข้องกับคดีของผู้กองวัชรินเนี่ยอยู่ไหมคะ
ก็อยู่ท่อนเดียวตามที่เราเห็นนะคะ
พอสาวไปอีกเขาก็บอกว่ามันหายไป
แถวประมาณสวนยางอะไรประมาณนั้น
คือหายไปไม่มีกล้องวงจรปิด หาต่อไม่ได้แล้ว
รถไม่รู้หายไปไหนอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าแต่ว่าจุดที่มีก็ก็ชัดมากพอไหมคะคุณชัชวาน อ่าชัด
ชัดในเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารของรถ

แต่ที่เราทราบแน่ชัดจริงก็คือเรื่องของทะเบียนรถปลอมแน่นอน

ว่าเป็นทะเบียนรถปลอมที่สวมขึ้นมา
แต่มันก็ไม่ยากเกินตำรวจทำงานอยู่แล้ว
คือบางคดีแบบแทบไม่รู้อะไรเลยก็ยังตามจนเจอนะคะ
แล้วนี่คือเบาะแสน่าจะเบาะแสจากทางครอบครัวเนี่ยเยอะมากอยู่แล้ว
ในการให้แล้วก็ไหนจะอุปกรณ์สื่อสารอีกใช่ไหมคะ
ท่าน ท่านรอเวลาให้เราขึ้นมา
รอเวลาถ้าให้ญาติขึ้นมาร้องค่ะ

ใช่ครับท่านทราบเรื่องของวัชลินครับ
และท่านติดตามอยู่ด้วย ท่านติดตามอยู่ด้วย

ต้องขอขอบคุณ พันธุ์ตำรวจโท กรวัตรนะครับ

หรือว่ายังเป็นตำรวจทำอยู่คะ
ก็ เราอยากให้ทางทางญาติ

จริงก็คือทั้งขอให้เป็นส่วนกลางเป็นคนทำ

คือถ้าสมมุติเราไล่เรียงดูที่
ในส่วนของสื่อมวลชนเองรวบรวมเองเนี่ยนะคะว่า
ท่านมีคดีอย่างไรกับใครบ้างเนี่ย
แล้วพบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในศรีกากีเหมือนกันซะเยอะเนี่ยนะคะ

คือคือคำว่าไม่ง่ายเนี่ยคือ

เพราะว่าผู้ที่ถ้าจะถูกสงสัย

คดีนี้จะเดินจะเดินลำบากเหมือนกัน
แต่อย่างไรก็แล้วแต่คือความตรงไปตรงมา
ก็จะพิสูจน์ในคดีเองถูกไหมคะ
ก็คือต้องรับเป็นคดีพิเศษก่อน

เมื่อรับเป็นคดีพิเศษปุ๊บสำนวนทุกอย่างของตำรวจ

หรือว่ามีการมีมติแล้วว่าจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
เมื่อรับคดีนี้เป็นพิเศษปุ๊บก็จะใช้อำนาจตามกฎหมาย
เรียกสำนวนต่างเรียกกระบวนการสอบสวนต่างจากตำรวจในพื้นที่

ใช่ครับก็เหมือนกับกองปราบเหมือนกันครับ

ก็คือว่าตอนนี้ก็อยู่ในทั้งขั้นตอนของกองปราบ
รับเรื่องจะพิจารณาอย่างไรเดี๋ยวรอ

คือทางบังคับการจังหวัดและภาคบัญชาการภาค

แต่จะออกมาอย่างไรเดี๋ยวตามกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไงขอขอบคุณมากที่วันนี้มาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ขออภัยนะคะที่ให้เล่าย้อนในสิ่งที่มันก็พูดซ้ำ

แต่ว่าขอให้ไม่ต้องเจอดีกว่าให้คดีราบลื่นดีกว่านะคะ